คู่พ่อลูกแจ๊ดชวนชื่นกับน้องแตงไทยเป็นพ่อลูกที่เหมือนกันสุด
เหมือนกันมากเหมือนยันเงา
น้องบอกอยากเป็นตลกไม่พูดเยอะเพราะอยู่ในสายเลือด
อยู่บ้านก็ซ้อมมุกกันนิดนึง
ว่าแล้วก็จัดชาวนางูเห่าเวอร์ชันแจ๊ดชวนชื่น

ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ
แตงไทยจิตแข็งมากลูก
กลั้นขำยังไงไหว

แต่ก็แอบดุ้งกับคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า

ใช่แล้วค่ะแม่แจงเมียแจ๊ดมาเอง

พอพอเลิกเลิกเลิก